ดูหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโอภาสหัวตัวร้องนี่ก็มีพูดถึงเรื่องแก๊งขอทานจีน

จะโยงไปยังขบวนการค้ามนุษย์ด้วย

และที่ต้องรอตรวจสอบคือแล้วมีเจ้าหน้าที่ไทยจะเกี่ยวข้องบ้างหรือเปล่านะ
ใช่รวมถึงล่ามที่มาช่วยเหลือมันจะเป็นขบวนการหรือว่ามันจะยังไงนะคะ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยคุณกันจอมพลังก็เดินหน้าเต็ม

ถูกต้องค่ะเพราะว่ามีคนมาขอให้ช่วยเหลือ
เรื่องของขอทานด้านหลังเนี่ยนะกวาดล้างขอทานจีนพิสูจน์แผลปริศนา
แต่ละคนเนี่ย ลักษณะจะคล้ายๆกันเลย หน้าเนี่ยเหมือนกับโดนน้ำกรดสาดหรือครับอะฮะ

ส่วนนี้รายล่าสุดนะที่ไปตามจน
บอกเขาบาดแผลที่ใบหน้าเขาเพราะเขาเป็นทหารมา
แล้วเนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในไทย

ลองดูหน่อยไหมบรรยากาศตอนที่ไปจับกลุ่มตัวค่ะ
ต้องไม่อยากขอเงินกับเพื่อนก็เลยมา 我一来到我一来 แกบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับ

แบบนี้มาจากการเป็นทหารครับ

คือน้องเสื้อแดงคนนี้เป็นพนักงานของร้านอาหาร
ที่พูดภาษาจีนได้พูดภาษาไทยได้
ก็เลยมาช่วยตำรวจในหน้างานตรงนี้

ใช่ซึ่งเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจแล้วก็พม.

ในหวังอายุสามสิบสามปี
ตอนนั้นในหวังเขานั่งขอทานอยู่แถวศรีลมซอยสี่

ผ่านด่านตรวจ คนเข้าเมืองเชียง แสน จังหวัด เชียงราย คืออย่างนี้นะครับ ตอนนี้ ทุกคนนะครับ
คือตั้งใจจะมาเที่ยวเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวไทย

บอกเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยแล้วเงินหมด
ไม่มีเงินที่จะซื้อตัวเครื่องบินกลับบ้าน

อ้าวก็ไปขอทานสิไปขอทานหารายได้
นี่ไงไม่อยากยืมตังค์เพื่อนก็เลยมาขอทาน
ว่ามีเพื่อนคนไทยด้วยเหรอหรือเพื่อนคนจีนอยู่นี่

แต่ยังไม่บอกนะว่าคนไทยคนจีนมีสิบคน
นักข่าวก็ถามแล้วทำไมไม่ไปขอเงินเพื่อนล่ะ

เขาบอกเอ้าเพื่อนแนะให้มาขอทานมันได้เงินดี
แล้วนักข่าวก็ถามแล้วขอทานไป

เอากระเป๋าจะฟาดนักข่าวด้วยไม่ให้สัมภาษณ์ด้วยนะ

เขาบอกพาสปอร์ตไม่ได้เอามากลัวหาย

ขอดูในมือถือหน่อยสิขอดูรูปพาสปอร์ตหน่อย

เพราะว่าเอาจริงคุณผู้ชมพอดูแผลที่ใบหน้าแล้ว
เหมือนกับเหมือนกับโดนไฟลวกหรือโดนน้ำกรด
รวมถึงตามลำตัวแขนเนี่ยพิการทั้งสองข้างเลยนะคะ
ต่อให้จะบอกว่าแผลที่ได้มา
เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เป็นทหารที่จีนก็ตาม
ตำรวจเขาค้นเนื้อค้นตัวเบื้องต้นเนี่ย
เจอเงิน สี่สิบถึงห้าสิบ บาท แล้วก็เจอมือถือเครื่องหนึ่งด้วย
ทีนี้ เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่ง ตำรวจค่ะ คืออย่างนี้ นะครับ ตอนนี้ทุกคนนะครับ นะ
ทีนี้พอในหวังมาถึงที่โรงพักสนบังรักษ์แล้วนะคะ
ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบดูคือมันมีเบอร์
เป็นเบอร์มือถือในไทยนี่แหละแปะอยู่หลังมือถือ
แล้วตอนนั้นน่ะในหวังดูแสดงท่าทีไม่พอใจนะ อืม
แล้วเขามีการเอาเท้าเขาเนี่ยคีบโทรศัพท์ขึ้นมา
แล้วโยนกระแทกพื้นเหมือนกับจะให้มือถือมันแตกมันพังให้มันเสียหาย
คนก็ไม่รู้ว่านี่มันเป็นการทำลายหลักฐานหรือเปล่า
ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีและนาย และนาย กันจอมพลังเนี่ย
ก็มาตามความคืบหน้าทางคดีนี้
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางด้านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษเนี่ย
ก็พูดถึงเหตุผลว่าที่ในหวังเขาไม่พอใจ
ที่ตำรวจตรวจแล้วก็ไปเจอเบอร์มือถือใช่ไหม
เพราะว่าไปตรวจสอบเบอร์นั้นเนี่ย
มันเป็นเบอร์ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งพนันออนไลน์ไง
มันเลยทำให้เขาไม่พอใจเอาเท้าคีบมือถือมา
แล้วก็จะเครื่องลงจะทำลายหลักฐานเนี่ย
สภาพร่างกายของ คนที่มาเนี่ยนะครับเป็นสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์
ไม่ทราบว่าร่องรอยนี้เกิดขึ้นจากอะไร
เมื่อกี้นี้ดูก็ตรวจสอบก็บอกว่าเหมือนเป็น แก๊งพวกที่ที่เป็นเป็นเว็บพนัน นะครับ
ที่เบอร์โทรนะครับก็เดี๋ยวคงขยายผลต่อ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมพอฟังข่าวนี้นะ
คุณกันจอมพลังเขาก็บอกด้วยบอกว่าเอาจริงตอนนี้มันมีความเชื่อมโยง

แต่ละคนที่มาขอทานเนี่ยจะมีบาดแผลหรือมีความพิการบนใบหน้า
แล้วการแต่งตัวชุดนักเรียนชุดนักศึกษา
แต่ว่าบางคนก็คือชุดนักศึกษาอายุ สี่สิบ แล้วค่ะ อย่างเคสเนี้ยเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่าโดนจับกลุ่มขึ้นมาเนี่ยจะมีคนที่อ้างว่าเป็นล่าม
แล้วล่ามน่ะเป็นคนไทยนะ มีสามีเป็นชาวจีน
จะมาขอเคลียร์จะมาขอเจรจากับตำรวจ
นี่ไงมันคือความแปลกหลายอย่างที่เกิดขึ้นลองฟังคุณกันค่ะ
คนที่หนึ่งที่สองเนี่ยล่ามคนเดียวกันคนที่สามเนี่ยล่ามเปลี่ยนแล้ว
แต่คนที่สามเนี่ยเหมือนว่าตัวเองไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย
แต่ถูกคนจีนว่าจ้างมาให้เอาพาสปอร์ตมาให้
ซึ่งล่ามคนนี้ก็พยายามที่จะติดต่อคนจีนว่าฉันถูกจับเนี่ยฉันไม่ได้รู้เรื่อง

คนจีนกลับตัดสาย ไม่รับการติดต่อใดๆทั้งสิ้น
ทีนี้คุณผู้ชมจนถึงตอนนี้เนี่ยถามว่าขอทานจีนพิการที่เจอเนี่ย

รายแรกเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบปีใส่ชุดนักเรียน
อันนั้นคือโดนจับแต่วันที่ สิบ พฤศจิกาที่สยามสแควร์
แล้วล่ามก็มาขอเคลียร์ปล่อยตัวกับตำรวจสนปทุมวัน
รายที่สองผู้หญิงอายุ สามสิบสี่ ปี โดนจับแถวพลาตินัมเมื่อวันที่ สิบแปด

รายที่สามก็ผู้หญิงค่ะอายุสามสิบเก้าปีใส่ชุดนักเรียน
โดนจับแถวปิ่นเกล้าเมื่อวันที่ สิบเก้า
แล้วก็มีร่ามขอเคลียร์ปล่อยตัวเสนอตังค์หมื่นนึงนะ
ส่วนรายที่สี่เป็นผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้หน้าน่ะไม่ได้มีบาดแผลนะ
แต่ว่าแขนเขาพิการสองข้างนั่ง ขอทานอยู่ตรงตรงอืม
ตำรวจสนลุมพินีก็คุมตัวค้นห้องพักแถวหัวลำโพงนี่ไง
ที่บอกว่าไปค้นห้องแถวหัวลำโพงเนี่ย
ไปเจอเป็นเงินสดหลายพันบาทเลยนะคะที่ห้องพักอะ

คุณกันบอกว่าหนีไปได้เพราะอะไรรู้ไหม
จะมีคนชี้เป้าคนคอยเฝ้าระวังให้

เสื้อลายสก๊อตที่ไปจับได้แถวสีลมเนี่ย
ทีนี้พอดูจากสภาพบาดแผลต่าง
เหมือนกับโดนไฟไหม้หรือโดนน้ำกรดราดน้ำกรดสาดเนี่ยนะคะ
เราคุยกับทางคุณหมอที่เป็นคุณหมอด้านผิวหนัง
คุณหมอวัชพลธนมิตรามณีหรือว่าหมอเมฆ
หมอเมฆบอกว่าลักษณะแผลมันเป็นไปได้นะ
ว่าโดนน้ำกรดมากกว่าถูกไฟไหม้อีก
แผลนี้มันน่าจะเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
แล้วเป็นลักษณะแผลเป็นเฉพาะจุดมีรอยเกิดในแนวเดียวกัน

เขาบอกว่า คนที่สร้างหมายคือหมายถึงคนศาสตร์ ตอนนี้นะครับนะครับ
สาดน้ำกรดเนี่ยนะจะต้องชำนาญ
เพราะอะไรมันกำหนดจุดได้ด้วยดอมพี่บุ๊ค
แสดงว่าทำมาแล้วหลายครั้งหรือเปล่า ตลอด อันนี้ไม่รู้เพราะว่าอะไร

ให้กระทบกับจมูกปากดวงตา
คุณหมอถ้าเกิดหน้าอย่างนี้เกิดโดนน้ำกรดมาแบบนี้รักษาได้ไหม
หมอบอกว่าโอ้โหอันนี้สภาพไม่สามารถรักษาได้แล้ว